คลอดลูกไปนะคะสำหรับพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ

ก็ถามหน่อยนะคะพี่หนุ่มแกก็ฝากบอกถึงแฟนนะคะว่าไม่ต้องห่วงนะคะ

เพราะว่าตอนนี้โอ้โหลุงป้าหน้าก็มีความสุขมากจริงค่ะ
แล้วพี่รถเมย์ก็คือแฮปปี้มากนะคะ
ทำหน้าที่คุณแม่ไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งคลอดลูกลูกมาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ ค่ะ
ส่วนช่วงปีใหม่นะคะก็ต้องถามพี่หนุ่มพี่หนุ่มพักบ้างหรือเปล่า
พี่หนุ่มบอกว่าเอาจริงแจ๊คพี่แบบพักยากนะคะเพราะมีงานประจำทุกวันเลยนะคะ
สรุปก็คือว่าอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะส่งตรงภรรยาสุดสวยพี่เมย์
กับลูกสาวน้องมายูเช็คอินญี่ปุ่นเรียบร้อย
คุณพ่อทำไงรู้ไหมคะเป็นพ่อที่ดี
เดี๋ยวพ่อหนุ่มจะทำมาหากินอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ

ก็อาจต้องให้เวลารถเมย์สักแป๊บหนึ่งเพราะเป็นคุณแม่มือใหม่
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็คงจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ

เดี๋ยวมายูเขาจะไปญี่ปุ่นกับแม่เขา

หาค่าหาก็เหมือนกับหาหาเงินหาเงิน
ฝากให้แฟนๆข่าวใส่ไข่ติดตามข่าวใส่ไข่ไปเรื่อยๆนะครับ
ด้วยนะคะ รวมไปถึงทุกรายการในไทยรัฐทีวีแหละค่ะ เพราะว่าปีใหม่ประจำการแบบ
นี้นะคะ ใครไม่ไปไหนเปิดเลยช่อง สามสอง จริงค่ะ ใช ใช่พวก่ เราอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมอยู่แล้วนะจ๊ะ ค่ะ ความ entertain แน่นๆนะจ๊ะ เปิดช่องไทยรัฐทีวีของเราถูกต้องค่ะ